มาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูอาการดาบตำรวจนายหนึ่ง

ก่อเหตุระทึกใช้ปืนที่ควงมาสองกระบอกค่ะ

ดาบตำรวจนายนี้บอกว่าไม่ได้รู้จัก
แล้วคุณค่ะพอไปตรวจปัสสาวะ

คุณผู้ชมเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ช่วงเที่ยงคืนเศษที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสพย่านตาขาวได้รับแจ้งว่า
มีเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิงบ้านหลังนี้ค่ะ

บ้านเลขที่ สองสองหก ถนนตรังปะเหลียน อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นของนางสาว
สสตรังเขตสามพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็เป็นลูกสาวของนายสมชาย

เป็นอดีตสอสอตรังหลายสมัยนะคะ
แล้วก็เป็นอดีตประธานคณะกรรมธิการตำรวจสภาพผู้แทนราษฎรด้วย

จากนั้นค่ะตำรวจก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทราบชื่อนะ

ดาบตำรวจสุรพงศ์จิตบุญอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามโรงพักย่านตาขาว

อีกกระบอกคือสิบเอ็ดมอมอ

ที่ใช้ไปกราดยิงที่บ้านสอสอพักประชาธิปัตย์

แล้วก็ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนดาบตำรวจสุรพงศ์คนก่อเหตุหลบหนีไป

ในเขตเทศบาลตะมนต์ย่านตะขาวนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยลงพื้นที่ไปจับกลุ่ม

แต่ปรากฏว่าดาบตำรวจสุรพงศ์
ขัดขืนต่อสู้กับเจ้าพนักงานตำรวจยิงกลับมาคุณ
ตำรวจค่ะพยายามที่จะเข้าไปรวบตัวสุดท้ายรวบตัวไว้ได้นะ
พร้อมกับยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุสองกระบอกเนี่ย
หลังจากที่จับกลุ่มตัวได้แล้วก็ควบคุมตัว
ดาบตำรวจสุรพงศ์ไปสอบปากคำที่โรงพัก
ตอนตำรวจถามสอบปากคำดับตำรวจสุรพงศ์
พูดจาวกไปวนมาค่ะตำรวจบอกว่าไม่น่าจะได้เรื่อง
ก็เลยตัดสินใจเอาตัวดาบตำรวจสุรพงศ์เนี่ยนะคะ
ไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดสุดท้าย game over ค่ะ
ปัสสาวะเป็นสีม่วงคุณทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่า สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาดับตำรวจสุรพงษ์เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มาก่อเหตุแบบนี้
ถึงสี่ เดือนก่อนก็เคยก่อเหตุลักษณะคล้ายกัน
ก่อนจะมาก่อเหตุขึ้นอีกครั้งแต่จากการสอบปากคำดาบตำรวจสุรพงศ์
แกบอกว่าแกไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลย

แล้วไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับนักการเมืองคนไหนแม้แต่คนเดียว ส่วนตัวแล้ว
ก็ไม่รู้จักนะ ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกันเลย มันเชื่อได้ว่าเขาน่าจะติด
ยาแล้วก็คงจะช็อต ผมขัดแย้งการเมืองส่วนตัวตัดก็ได้เลย ไม่มีเลยไม่มีขัดแย้งส่วนตัวก็ไม่มี การเมืองก็ไม่มี ตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะ
ไปมีภารกิจต่างประเทศ ตอนท่านสมชายก็มาอยู่บ้าน ผมก็ไปอยู่ครับไปอยู่วันศุกร์นะ
ก็โทรมาหลายคนนะโทรมาหลายคนก็ไม่รวม
ผมก็เรียนไปว่าก็ทุกคนปลอดภัยดี
ก็ส่วนขั้นตอนต่างก็ให้ทางตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมาย
คุณสมชายก็บอกว่าทุกอย่างปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ทีนี้กฎหมายว่าไงตำรวจบอกว่า
ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาคือ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรสอง
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่สาม
และสี่คือทำให้เสียทรัพย์
ขณะเดียวกันค่ะผู้การจังหวัดตรังก็คือ
พลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์บอกว่า
ตอนนี้มีคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
กับดาบตำรวจสุรพงศ์คนก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
เพื่อพิจารณาโทษทางวินัยแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย
ว่าลักษณะแบบนี้คือเป็นการสร้างความมั่นใจ
ว่ารักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะคะ